ทีนี้มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึงค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการคือเขาอยู่ในห้องพักแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นที่เป็นเพื่อนข้างห้องอะนะบอกว่าเอ๊ะอยู่ในห้องแบบเงียบๆผิดสังเกตก็เลยลองชะเง้อเข้าไปดูปรากฏว่าเห็นว่าผู้ชายคนนี้ นอนเสียชีวิตอยู่ในลักษณะที่ว่าคว่ำหน้าแล้วก็แขนเนี่ยไปทับกับสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือซึ่งยังเสียบปลั๊กอยู่ คนที่ไปพบศพเขาก็เลยตกใจว่าเอ๊ะถูกไฟดูด ครับ อ่า
ไฟรั่วจนเสียชีวิตหรือเปล่าเพราะว่านอนทับอยู่แบบนี้ค่ะคนที่ไปพบศพคนแรกบอกว่าไม่กล้าไปแตะต้องอะไรเลยนะกลัวว่าไฟมันยังรั่วอยู่นะคะแต่ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเดี๋ยวมาดูว่าใช่ไฟรั่วจนทำให้เสียชีวิตจริงหรือเปล่านะคะห้องเช่าแห่งนี้อยู่ที่ซอยผู้ใหญ่ไพโรจน์ตำบลบางพลีใหญ่

คุณวิรยุทธ์ปรานีนะคะลงพื้นที่ไปที่ห้องนี้ค่ะเป็นห้องแถวปล่อยเช่า
สภาพห้องตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ข้าวของถูกเก็บออกไปหมดแล้วแบบเนี้ยค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุย
กับนายวสันทองเงิน ซึ่งเขาเป็นคนที่ไปงัดห้องของผู้ตาย
แล้วก็เป็นคนไปพบศพอะนะคะครับนายวสันเขาเล่าว่าช่วงบ่ายเมื่อวาน
มีเพื่อนร่วมงานของผู้ตายไปเคาะห้อง แต่เคาะปุ๊บเงียบกริบ
ไม่มีเสียงตอบรับก็เลยไปเรียกให้มาช่วยดู
เขาก็เลยงัดหน้าต่างบานเกล็ดนะคะเนี่ยหน้าต่างนี้งัดออก
แล้วก้มดูเขาเห็นว่าผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่
ข้างตัวมีปลั๊กไฟ มีโทรศัพท์เสียบชาร์จกับปลั๊กไฟเอาไว้
แบบนี้ค่ะแล้วใกล้ใกล้กันมีแก้วเก็บความเย็นวางอยู่
น้ำเนี่ยหกกระจายเต็มข้างเตียงนะคะเขาก็เลยตัดสินใจงัดประตูเข้าไปในห้อง
ตอนที่เข้าไปแล้วเนี่ยเห็นว่าผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่แล้วคือนอนคว่ำหน้า
แต่เขาก็ไม่กล้าไปหยิบไปจับไปแตะอะไรเพราะคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของไฟรั่ว

พอดีผมเลิกงานปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าไปดูให้หน่อย
ผมก็เลยเดินไปดูทางหลังบ้านหลังบ้านก็หน้าต่างไม่เปิด
ก็เลยเดินมาดูตรงเนี้ยคือเคาะหลายเที่ยวแล้วมันไม่เปิดอะ
ผมก็เลยงัดงัดบานเก็ตตัวนี้ครับงัดแล้วก็เปิดเข้าไปดูเห็นเขานอนนอนอยู่
นอนอยู่บนที่นอนนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียกเขาเขาก็ไม่ตื่น
ผมก็เลยเอาแฉลงอะงัด งัดประตูเข้าไปงัดประตูเข้าไปนี่ก็คือ เป็นปลั๊กปลั๊กไฟอะ
ปลั๊กไฟพวกอะไรพวกนี้มันอยู่ข้างตัวหมดเลยแล้วก็จะมีแก้วแก้วน้ำแก้วเก็บความเย็นอะ
ใบหนึ่งแต่ว่าที่พื้นมันมีเจิงอยู่
ผมก็เลยไม่กล้าจับตัวเพราะว่าไม่รู้ว่าไฟมันรั่วหรือเปล่าไงไปดูอีกทีคือมือมือเขามันเกร็งหมดแล้วอะ
แต่ว่ามือเขายื่นไปทางปลั๊กไฟนะ มืออยู่ใกล้กับปลั๊กไฟเลย
มีน้ำหกอยู่ด้วยครับปลั๊กไฟเสียบอยู่ด้วย
มือของผู้ตายอยู่ใกล้กับปลั๊กไฟด้วย ทีนี้ค่ะเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
นางสาวจิระธิตาบุรมศรีก็บอกว่ารู้จักกันมาเจ็ดกว่าปีแล้วนะคะ
เป็นเพื่อนร่วมงานกันเช่าห้องอยู่ใกล้กัน
ผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขับรถส่งของส่วนตัวเองมีอาชีพเป็นพนักงานอยู่ในออฟฟิศนี่แหละค่ะ
วันเกิดเหตุก่อนที่จะพบศพเนี่ยก็ไปทำงานตามปกติ
แต่ว่าไม่เห็นผู้ตายไปทำงานคิดว่าผู้ตายน่าจะเข้างานกะบ่าย
แต่ก็แปลกใจว่าปกติถ้าจะมีการสลับกะในการทำงาน
จะต้องโทรศัพท์ไปแจ้งก่อนแต่นี่ไม่โทรไปบอกเลย
บ่ายสามโมงกลับมาที่ห้องห้องก็อยู่ใกล้กันนะคะ
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปทำงาน
เคาะดูเคาะประตูเงียบกริบไม่มีใครตอบ
ก็เลยรู้สึกว่ามันผิดปกติก็เลยไปให้ช่างช่วยดู
สุดท้ายก็มาพบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องค่ะ
แล้ววันนั้นเอกใจเพราะว่าแปดโมงแล้วรถมาขึ้นของ
เพื่อที่จะมารับงานก็ไม่มีโฟล์คลิฟต์ตักแปดโมงพี่ก็เลยโทร
โทรหาเขาเรื่อยมาจนพี่เลิกงานบ่ายสามครึ่ง
เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ต้องเปลี่ยนกะวันแรกปกติเขาเข้ากะบ่าย
เมื่อวานเขาต้องมาเข้าเช้าหรือว่าเขาหลงกะอะไรยังไงอย่างนี้
พี่ก็เลยรอจนบ่ายโมงครึ่งถ้าเขาเข้ากราบบ่ายเขาก็ต้องมาบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งเราก็ไม่เห็นเลิกงานมาพี่ก็เลยรีบกลับมาแล้วไปเคาะห้องเขา
เคาะอยู่สี่ครั้งไปสี่รอบเงียบ
ก็เลยรอบที่สี่ก็เลยได้โทรหาพี่ที่ทำงานแล้วก็ผู้จัดการมา
มาถึงก็ใช่มาถึงแล้วก็ให้พี่แถวห้องข้างอะ
เขางัดห้องให้ถึงได้ไปเจอสภาพเขา
เวลาเขาจะมีธุระหรือว่าเขาจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะหยุดงานอะไรอย่างนี้
เขาจะแจ้งพี่ก่อนเพื่อที่จะให้สลับกะกับอีกคนนึงน้องคนนึง
เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับงาน แต่วันนั้นจนแปดโมงแล้วทำไมเขา
ไม่ติดต่อมาไม่โทรกลับโทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยค่ะ
ศพของนายพุทธาก็ต้องนำไปตรวจพิสูจน์สาเหตุการตายที่แท้จริงนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางโรงพยาบาลรามาธิบดีสมุทรปราการบอกว่าสาเหตุการตายของนายพุทธาเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากไฟช็อตไฟดูดไฟรั่วอะไรนะคะสาเหตุจริงเลยก็คือ
หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่มันดันเป็นจังหวะที่มีปลั๊กไฟมีสายไฟอะไรอยู่ตรงนั้นพอดี
ญาติก็เตรียมนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลราชธานีที่บ้านเกิดนะคะ
ชาปนกิจในวันศุกร์นี้ค่ะอืม